ไปดูเรื่องของเหตุอายกรรมที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของ

และเรื่องราวของคนในครอบครัวที่แบบถึงขั้นกับต้องฆ่าแกล้งกัน
มาดูเรื่องแรกกันก่อนเตือนภัยผู้หญิง
ถ้าจำกันได้ก่อนหน้านี้นะคะเราเคยนำเสนอข่าวที่
เพื่อนเอามาโพสต์ว่าเพื่อนคนนึงเนี่ย

เหมือนไปกินไปกินเหล้าของผู้ชายในผับ

แล้วก็โอ้โหเพื่อนกลับไปบ้านเนี่ยร้องทุรนทุราย

ไว้แล้วก็เอามาเตือนกัน ล่าสุดมี
รายแล้วเป็นคลิปใหม่นะคะคาดว่าถูกหยอดยาเสียสาวเหมือน
กันก็อาการใกล้เคียงกันเลยค่ะ ไปล้างลาดตัว อาบเลยอะ
ต้องเซ็นเซอร์หน่อยนะเพราะว่าน่าจะเหลือแต่เสื้อชั้นในนะคะ
สภาพของหญิงสาวในคลิปเนี่ยก็อย่างที่บอกเนี่ยเพื่อนเอาน้ำมาให้กินเป็นถังเลยค่ะ
คือสภาพเธอเนี่ยหิวน้ำร้องแล้วก็ดิ้นทุรนทุรายกอดเพื่อนไว้ตลอดเวลา
ซึ่งเพื่อนสาวก็ช่วยกันดูแลอยู่ไม่ห่างนะคะแล้วก็บอกว่า
สงสัยน่าจะโดนใครสักคนหยอดยาแน่เลยถึงได้เป็นแบบนี้
ในโพสต์ยังระบุข้อความด้วยว่าขอเตือนภัยคนทำงานกลางคืน
น้องที่ร้านโดนหยอดยาแล้วก็เกิดอาการเหมือนมีอารมณ์ทางเพศ
ร้องว่าร้อนจะแก้ผ้าแล้วก็ไม่มีสติ
ไม่สงสารผู้หญิงหรือยังไง
อยากได้ก็ไปซื้อกินสิจะมาหยอดยาทำไม
แล้วก็ติดแฮชแท็กเอาไว้ว่าระวังกันด้วยนะคะ
ช่วงนี้ระบาดมาก
แต่ก็ไม่ได้บอกนะว่าเหตุการณ์เกิดที่ไหนอย่างไรพื้นที่ไหน
แต่เอาเป็นว่าใครที่ทำงานกลางคืนต้องไป

แล้วก็บอกกันเสมอนะคะน้ำดื่มจากแก้วของตัวเอง

ถ้าวางทิ้งไว้ที่โต๊ะแล้วออกไปเข้าห้องน้ำ
เปลี่ยนแก้วใหม่ทันทีขวดเปิดให้เห็นกับตา

ขอชนกินแก้วตัวเองอย่าไปกินแก้วเขานะครับ